สมัยนี้ในโซเชียลเนี่ยมันชอบมีการใช้คำว่าทัวร์ลง
ทัวร์ลงคือคนมาลุมมาตุ้มเข้าไปในเฟซบุ๊คของคนบางคน
ที่แบบเป็นเรื่องราวที่มันแบบไม่ดีเกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่ก็อย่างที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นกรณีคุณครูท่านหนึ่งค่ะ
อยู่ที่กาลสินนะคะคือเดี๋ยวนี้เขาต้องตรวจคัดกรองใช่ไหม
ก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ยวัดอุณหภูมิ ติด ติดอุณหภูมิก็จะขึ้น
ไม่พบสมองของนักเรียนลักษณะคือเหมือนโดนบูลลี่
บูลลี่เด็กอะค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
พอมันมีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกลายเป็นว่ามีแพ้รับบาป
เพราะชาวเน็ตเนี่ยไปทัวร์ลงผิดที่ไปเข้าใจผิดคิดว่าครูอีกคนนึง
ชื่อว่าครูกมลวันอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่
โรงเรียนเอกชนที่กาลสินเนี่ยเป็นครูเสื้อฟ้าคนนี้นี่ไง
ครูกมลวันบอกว่าเอ้ยดิฉันไม่ใช่ครูเสื้อฟ้านะคะ
ตอนนี้มีคนแชร์ต่อทำให้คนเข้าใจผิดเธอเยอะมาก
ว่าเธอเป็นคนบูลลี่เด็กนะคะจริงแล้วเธอไม่เกี่ยวข้องกับคลิปที่เราเห็นเมื่อสักครู่แม้แต่น้อย

ก็ไม่ใช่หนูไงคะ แล้วก็ไม่ใช่โรงเรียนเราด้วย แล้วก็ไม่ใช่โรงเรียน
ไม่รู้จักไม่ได้แชร์ไม่ได้ก๊อปอะไรมาเลย
ไม่ได้ไปกดถูกใจแล้วก็ไม่รู้เรื่องว่ามันเกิดตอนไหนรู้ตอนที่เขาเอามาแปะในเพจโรงเรียนเลยว่า
เอ๊ะ มันมายังไงเนี่ยก็คือแต่เขาเอาแค่รูปมาที่หนูเปิดให้ดูอะค่ะ
แล้วทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเพจไหนเป็นคนเอาเสื้อฟ้าไปลงอีก อ่า
แต่อ่าประมาณนี้เขาก็เลยเอารูปโพสต์ของหนูที่พี่เห็นอะ
มาแปะอีกก็เลยกลายเป็นว่าตามมาด่าหนูโยงกันว่าหนูเป็นเสื้อฟ้า
แต่หนูไม่ใช่เสื้อฟ้าแล้วก็ไม่ใช่โรงเรียนหนูด้วยค่ะเสียหาย
คือตัวเราเป็นห่วงโรงเรียนว่าผู้ปกครองจะคิดยังไงนู่นนี่นั่น
บางคนมันไม่ได้อ่านข่าวลึกอะค่ะ เขาอ่านผ่านผ่านไปแล้ว
บางคนผู้ปกครองบางคนหนูเข้าไปอ่านก็ยังมองว่าหนูเป็นเสื้อฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เห็นว่าตอนนี้ไปแจ้งความ แจ้งความเอาผิดกับใครครับ ใช่ค่ะ ก็กับคนที่
คุณครูกมลวันคนที่เธอกลายเป็นแพ้รับบาปคนนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวหรอกเพราะ บางคอมเมนต์นะ
ถึงขั้นว่าด่าเธอว่าเป็นผู้หญิงขายตัว บางคนลามปามไปด่าถึงพ่อแม่บุพการี
เพราะฉะนั้นแล้วต้องไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนโพสต์
ในข้อหามินประมาทแล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ
เพื่อพอสักทีเธอจะได้ไม่โดนด่า
ส่วนครูคนเสื้อฟ้าเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่า
ออกมาขอโทษแล้วนะคะบอกว่าเป็นการหยอกล้อกับเด็ก
แต่ว่าคำพูดที่หยอกล้อเนี่ยบางทีบางคนเขาฟังแล้ว

เหมือนเด็กไม่มีสมองอะไรประมาณนี้